ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะครับมีเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิต
เนื่องมาจากการเจาะบ่อน้ำบาดาน นะฮะคือบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย ค่ะ
ความจริงเป็นญาติกันด้วยนะครับฝั่งหนึ่งก็พยายามเจาะเจาะเจาะ
แล้วไปล้ำที่บ้านเขา ฝั่งที่ถูกล้ำที่เนี่ยไม่พอใจต่อว่า
ฝั่งที่ไปเจาะล้ำเขาก็เอาปืนไปยิงขู่นะ ปรากฏว่าเขาเขายิงสวนกลับมาเสียชีวิตนะฮะ
อ่าไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ
ที่สพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับ บ้านที่เกิดเหตุก็เป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
จันส่องแสงอายุห้าสิบสองปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่หน้าอกสามนัดนะครับ
แต่ว่ากระสุนมันลักษณะกระจายอะนะเพราะว่า ร่างกายเนี่ยพรุนไปด้วยรูกระสุน
กว่ารูนะครับ ผู้ตายเองก็มี ปืนนะครับเป็นปืนพกจุดสามแปด แล้วก็มี
กระสุนอยู่หกนัดบรรจุอยู่ในรังเพลิงนะครับมีลูกกระสุนด้วยแต่
ถูกยิงออกไปแล้วห้านัดเหลืออีกหนึ่งนัดยังไม่ได้ยิงนะครับ แล้วก็มี
ปลอกกระสุนเต็มพื้นที่กระจายเกลื่อนบ้านไปหมดไม่รู้ของใคร
เป็นของใคร ในบ้านที่เกิดเหตุมีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกด้วย
นะครับ มีผ้าขาวม้าห่อเอาไว้วางไว้อยู่ที่ห้องครัวสันนิษฐานว่า
น่าจะเป็นปืนที่คนร้ายใช้ยิงผู้ตายนะครับเหตุการณ์เกิด
ขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มนะครับ วันนี้ทีม
ข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับหลัง
จากที่รู้ว่าสืบเนื่องมาจากเรื่องการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาน แล้วก็ ค่ะ
ล้ำที่กันเนี่ยว่าโอ้โหเรื่องราวมันมันเป็นยังไงกันแน่
นะครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปนะครับ
ไปคุยกับภรรยาผู้ตายนะฮะชื่อนางสุจินบุญทอง ก็กำลังเตรียมจัดงานศพให้กับสามีนะครับ
ที่บริเวณพื้นที่บ้านญาติของสามี เธอบอกว่าเดิมสามีของเธอกับนายสมศักดิ์คงหวังน้องชาย
มีปัญหาเรื่องการเจาะน้ำบาดานกันมานานแล้วเพราะว่าบ้านสองหลังเนี่ยต้องใช้น้ำบาดานร่วมกัน
โดยเธอกับสามี ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะแต่ว่ายกบ้านหลังนี้ให้กับลูกสาว เป็นลูกติดของฝ่ายภรรยา ให้เป็นผู้อาศัยอยู่ ค่ะ
เมื่อสิบหกสิงหาคม ลูกสาวของนางสุจิน ก็ถ้าตามศักดิ์ก็คือลูกเลี้ยงของผู้ตายอะ
ได้ติดต่อให้ช่างมาขุดเจาะบ่อบาดานแต่ว่าทีนี้ช่างเนี่ยไปเจาะล้ำเข้าไปในที่ดินของนายสมศักดิ์ซึ่งบ้านอยู่ติดกัน
นายสมศักดิ์ก็บอกนายประโยคผู้ตายให้ย้ายไปขุดที่อื่น แล้วช่างเจาะหาน้ำบาดาลไม่เจอก็เลยย้ายพื้นที่ขุดเจาะหาน้ำบาดาลไปเรื่อย
ต่อมามีนายนาราธิปคงหวังอายุยี่สิบแปดเป็นลูกชายของนายสมศักดิ์เจ้าของบ้านที่อยู่ติดกัน รู้เรื่องนะฮะ
ก็เลยมาสั่งให้ช่างเนี่ย ขุดเจาะตามที่ตัวเองบอก แต่ช่างไม่ฟังฮะก็เลยถูกนายนราธิปต่อว่า
ลูกสาวของผู้ตายที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยนะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับนายสมศักดิ์ให้เอง
ระหว่างที่ลูกสาวของเธอกำลังเจรจากับนายสมศักดิ์ นายนาราธิปลูกชายของนายสมศักดิ์ที่อยู่ที่บ้านด้วยก็ได้ยิน
แล้วนายประโยคที่เก็บความโกรธแค้น โกรธ แค้นเคืองเรื่องนี้ไว้ในใจเนี่ยก็ขับรถกระบะออกจากร้านค้า
หลังจากไปแวะดื่มเหล้ามามุ่งหน้ามาที่บ้านนายสมศักดิ์เอาปืนจุดสามแปดมาด้วยแล้วเดินตรงไปที่หน้าบ้าน
ซึ่งกำลังนั่งคุยกันอยู่ห้าคนนะนายประโยคก็ชักปืนยิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
แล้วยิงใส่ที่แถวข้างบ้านอีกสามนัดยิงไปห้านัดนะครับ
ขณะที่นายสมศักดิ์เจ้าของบ้านกับนายนาราธิบลูกชายวิ่งเข้าไปในบ้าน
แล้วนายนาราธิปก็คว้าปืนลูกซองมาแล้วยิงสวนใส่ นายประโยคนะ
คือถูกยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเนี่ยพลุนทั้งร่าง แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย
เป็นที่ดินแปลงเดียวกันแต่ว่าสร้างบ้านระแวกใกล้กันมีถนนเล็กกั้นกลาง
ตัดผ่านระหว่างสวนปามเท่านั้น แต่ทีนี้ฝั่งของบ้านนายสมศักดิ์ที่ความจริงแล้ว
สุจินบอกว่าก็เหมือนเป็นน้องชายเธอนะก็คงกังวลว่าจะมีการล้ำเขตเข้าไปตอนขุดเจาะหาน้ำบาดาน
เพราะว่าจุดที่เจาะหาน้ำมันใกล้กับถนนกั้นระหว่างบ้าน ซึ่งก็ยอมรับว่า สามีของตัวเองเนี่ย
ก็เป็นคนใจร้อนมากเช่นกันที่ไปยิงขู่เขาก่อน
ของพี่ ไม่ไม่ไม่มีเขต ไม่ได้มีโฉนดมันก้าวร้าวแฟนฉันนะมันก้าวร้าวมันไปก้าวก้าวกายก็หมดนะ มันไปก้าวกายก็อารมณ์ร้อน ร้อน ไม่ได้มีเขตตายตัว ไม่ได้มีโฉนด
ร้อนร้อนพอใครพูดก็มันฟังไม่ได้มันต้องปล่อยอารมณ์ อารมณ์ร้อนอย่างแรง
โดยเรื่องของคนอื่นไม่ใช่ก็เรื่องเอง
นี่มันไปมันรักพี่มันว่าไปตามพี่ไม่ได้
ซึ่งก็บอกว่า หลานที่เขายิง แฟนพี่แล้วบอกแล้วว่ามันมันว่ายิงแล้วไม่ตีตำพือแล้วเป็นอาปาจินไม่ตีตำพือแล้ว

ต้องช่วยพ่อด้วย เออช่วยพ่อ
ก็ยิงยิงพ่อล่ะ มันยิกไปหาพ่อมัน มันลูกต้องช่วย
ไม่ที่เรียนว่าหลานไอ้นู่นกับหลานนี่ก็เป็นไม่ที่ทำเรื่องแล้วมันไม่ เครียด ง่ายไม่ออกไป กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
นางสุจินที่เป็น ภรรยาของนายประโยคผู้ตายนะครับ
บอกว่าก็อยู่กินกับนายประโยคมาห้าปีนะ
ออกมาจากเรือนจำได้สองปีนะครับ ก็ติดคุกในคดีฆ่าสจ.
ดังในพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกะบี
ตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนนะครับ ค่ะทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุนะคะ
นายนาราธิปหนีไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
แต่ว่าล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้นายนราธิปผู้ก่อเหตุมอบตัวกับตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่แล้วค่ะ
เพราะว่าญาติเกลี้ยกล่อมว่าให้มอบตัวกับตำรวจเถอะนะคะ
สุดท้ายก็มอบตัวจริงจริง หลังจากการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียด
ตัวผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเป็นญาติแล้วเป็นญาติในลักษณะที่ว่า
ญาติใกล้ชิดเลยนะคะอืมที่ทำไปเนี่ย
อ้างว่าเพราะปกป้องนายสมศักดิ์พ่อแท้ของเขา
ตำรวจก็เลยนำตัวนายนาราธิปไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของเครือญาตินะคะ
แค่นั้นเลยเนอะ ถ้าพอไม่ตามบันดาลไม่รู้ว่า อายุเลยไม่รู้ แค่นั้นหรอเนี่ยเออ

ทำหน้าที่ป้องกันป่อได้สมบูรณ์แบบ
ไม่ต้อง

เข้มเก่ง เข้มเก่งเราลูกผู้ชาย
มันต้องเปิดครอบครัวเราอยู่ไม่เคย

เออบุญสิเวตามไปยกให้ดูจากวัดเหรอ
ได้เลยลูกน้องได้เลย โอเค น้อง
ไม่ติดหรอกแม่แม่เป็นคนดีหรอ

แต่ว่าก็มีคนเสียชีวิตนะคะก็ต้องถูกดำเนินคดีก็ต้องไปสู้คดีกันในชั้นศาลจะอ้างป้องกันอ้างอะไรก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลท่าน
เพราะว่าถ้าจะป้องกันตัวมันก็อาจจะต้องยิงหรือว่าจะทำยังไงในอีกลักษณะหนึ่ง
ใช่นะคะ ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากญาติของฝ่ายผู้เสียชีวิตบอกว่ายังติดใจที่นายประโยคถูกยิงอะค่ะ
เพราะว่าในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนลูกซองสิบนัด แต่ปืนของกลางที่ตรวจยึดเป็นปืนลูกซองยาวเพียงห้านัด
คือปลอกกระสุนมีตั้งสิบนัดแต่ปืนเนี่ยเป็นปืนลักษณะที่สามารถบรรจุกระสุนได้แค่ห้าค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ว่ามันจะเป็นกระบอกเดียวหรือเปล่าหรือว่ายิงคนเดียวหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ตอนนี้ได้แจ้งข้อหาไว้นะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับอ่า
ทางญาติของผู้ต้องหาก็เอาหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัวนะ
ก็ต้องรอดูว่าถ้าฝากขังที่ศาลแล้วท่านจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร